เขาไปจับมาเฟียสยามนะฮะนี่เป็นฉายาของเขาถูกจับอีกหนึ่งรอบ
เนื่องจากว่าไปขโมยเสื้อแจ็คเก็ตแถวสยามคุณผู้ชมครับ
ค่าประมาณหมื่นกว่าบาททีเดียวพอไปจับมาเนี่ย
เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ตั้งใจทำไปเพราะว่าเงินไม่พอนั่นเองครับ
ทางด้านของนายวิรพันธ์อินทวงอายุสี่สิบปีครับเป็นชาวลาวนะครับ
ก็เขามีฉายาด้วยว่ามาเฟียสยาม ถูกตำรวจที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันเนี่ย
จับได้ที่บริเวณตรงข้ามกับซอยประชาสงเคราะห์สามแถวห้วยขวางครับ
หลังไปขโมยเสื้อแจ็คเก็ตราคาหนึ่งหมื่นสามพันห้ามร้อยบาทนะฮะ
แล้วก็หลบหนีไปเหตุเกิดนี้เมื่อช่วงเย็นของสิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
จากการสอบสวนนายวิรพันธ์รับสารภาพเลยแล้วก็บอกว่าขอโทษครับ
ไม่ได้ตั้งใจจะไปขโมยเสื้อแต่วันนั้นเนี่ยมีเงินติดตัวไปแค่แปดพันบาท
และก่อนหน้านี้ก็เคยไปซื้อหมวกร้านนี้แล้วราคา สองพัน บาท

สาวที่มาด้วยกันแล้วก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ครับ

พันธุ์ตำรวจโทอาทิตย์ซิมเจริญนะคะ
ซึ่งเป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสนปทุมวัน
บอกว่าตำรวจชุดจับกลุ่มได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีชายชาวต่างชาติ

มีตำหนิรูปภัณฑ์ตรงกับผู้ต้องหาตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ปรากฏตัวอยู่บริเวณซอยประชาสงเคราะห์๓
ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่ม
โดยนายวิรพันธ์เคยตกเป็นข่าวโด่งดังทำร้ายหญิงคนหนึ่ง
บริเวณรถไฟฟ้าใต้ดินหัวลำโพงเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อย
สารตัดสินจำคุก สิบสี่ เดือน สิบห้า วัน
แล้วก็ถูกปล่อยตัวเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา
ก่อนที่จะถูกส่งตัวกลับประเทศ
แล้วก็หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยอีกครั้ง
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
รับของโจรและหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะ